คุณผู้ชมครับตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมา
เรามีเหตุการณ์ภัยพิบัติภัยธรรมชาติเกิดขึ้นมากมายหลากหลายเหตุการณ์นะครับ
สร้างความสูญเสียเป็นจำนวนมาก

ครั้งรุนแรงต่างที่เกิดขึ้นในปีนี้
ให้ท่านบันทึกไว้ก่อนจะสิ้นปีนะครับ

เริ่มต้นปีตั้งแต่วันที่ สิบแปด มกราคม
ด้วยเหตุหิมะถล่มทางตอนกลางของอิตาลี
หลังมีรายงานเหตุแผ่นดินไหวต่อเนื่องเกิดขึ้น
โดยหิมะได้ถล่มทับโรงแรมหรูสี่ชั้นบางส่วน
จนมีผู้เสียชีวิตติดอยู่ใต้หิมะ ยี่สิบเก้า คน
เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องใช้เครื่องจักรหนัก

เพื่อลำเลียงร่างผู้เสียชีวิตออกมา
ขณะที่สภาพอากาศแปรปรวนได้ส่งผลให้อุณหภูมิ
ในทะเลแปซิฟิกนอกชายฝั่งเปรู

ส่งผลให้เกิดฝนตกหนักที่สุดในรอบหลายทศวรรษ

และน้ำในแม่น้ำเอ่อล้นเข้าท่วมพื้นที่ทางการเกษตร
มีรายงานผู้เสียชีวิตกว่าร้อยคน
และทำให้ประชาชนหลายหมื่นคนต้องกลายเป็นคนไร้บ้าน
ขณะที่ศรีลังกาเผชิญมรสุมหนัก
ทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและดินถล่ม
ฆ่าชีวิตผู้คนไปราว สองร้อย ชีวิต
และมีประชาชนอีกกว่า ห้าแสน คนได้รับผลกระทบ

ต้องไปอยู่ในศูนย์พักพิงชั่วคราว
และมีผู้สูญหายราวร้อยคน
นับเป็นภัยธรรมชาติครั้งเลวร้ายที่สุดในรอบหลายทศวรรษ
ไม่ต่างจากบังกลาเทศรวมทั้งภาคตะวันตกและภาคตะวันออกของอินเดีย
เผชิญกับฝนตกหนักและดินโครนถล่ม
ทำให้มีผู้เสียชีวิตหลายร้อยคน
บ้านเรือนกว่าล้านหลังคาเรือนได้รับความเสียหาย
โดยยังมีรายงานผู้สูญหายอีกจำนวนหนึ่ง
ในเดือนสิงหาคมกรุงฟรีทาวน์ของเซราลีโอน
เฉินกับโครนถล่มหลังฝนตกหนัก
จนมีผู้เสียชีวิตกว่า สี่ร้อย คน
นับเป็นภัยพิบัติที่เกี่ยวข้องกับน้ำท่วม
ครั้งเลวร้ายที่สุดในทวีปแอฟริกา
จากภัยน้ำท่วมและดินถล่มแล้ว
ปีนี้ภัยจากไฟป่านับว่ามีความรุนแรง
ไฟป่าที่โปรตูเกตเมื่อช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา
ทำให้มีผู้เสียชีวิต หกสิบสี่ คน
คาดว่าสาเหตุเกิดจากฟ้าผ่า
ประกอบกับคลื่นความร้อนสภาพอากาศแห้ง

ทำให้ไฟป่าลุกลามรุนแรง

นี่คือโศกนาฏกรรมทางธรรมชาติครั้งใหญ่ที่สุด
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ รัฐเท็กซัสของสหรัฐ

พายุรุนแรงที่สุดในรอบกว่า ห้าสิบ ปี
ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สิบเอ็ด คน
ขณะที่พายุความรุนแรงระดับสี่
ความเร็วลมกว่า สองร้อยเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ยังกระทบต่อแหล่งผลิตน้ำมันและก๊าซธรรมชาติของสหรัฐ

พายุอีกลูกที่กลายมาเป็นฝันร้ายของประชาชน

ซึ่งนับเป็นพายุที่รุนแรงที่สุดที่ก่อตัว
ในมหาสมุทรแอดแลนติกในรอบร้อยปี
พายุลูกนี้ได้สร้างความเสียหายให้กับประเทศในหมู่เกาะแคริเบียนอย่างหนัก

รวมทั้งระบบสาธารณูปโภคไฟฟ้าประปาไม่สามารถใช้การได้
และมีรายงานผู้เสียชีวิตอย่างน้อย แปดสิบสี่ คน
ส่วนแผ่นดินไหวความแรง แปดจุดหนึ่ง ทางตอนใต้ของเม็กซิโก

ทำให้มีผู้เสียชีวิตมากถึง หกสิบห้า คน
นับเป็นแผ่นดินไหวครั้งรุนแรงที่สุดในรอบกว่า แปดสิบ ปี
แต่ยังเคราะห์ดีที่จำนวนผู้เสียชีวิต
น้อยกว่าเหตุแผ่นดินไหวเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งมีผู้เสียชีวิตนับพันคน

ก็เผชิญกับแผ่นดินไหวขนาด เจ็ดจุดหนึ่ง
ทำให้มีผู้เสียชีวิตอีกกว่า สองร้อย คน

เปอร์โตริโกยังต้องเผชิญกับเฮอริเคนมาเรียส่งท้ายอีกลูก
และนับเป็นพายุที่มีความรุนแรงมากที่สุด
พัดเข้าพื้นที่ในรอบเกือบ เก้าสิบ ปี
ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต สี่สิบสาม คน

กระทบประชาชนอีกกว่า สามล้านสี่แสนคน
โดยนายโดนัลด์ทรัมป์และสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่ง
ลงพื้นที่เยี่ยมเยี่ยนผู้ประสบภัย
ปิดท้ายกันด้วยภัยจากภูเขาไฟอากุง
ปะทุพ่นเท่าฐานออกมาต่อเนื่อง
นับตั้งแต่ปลายเดือนพฤศจิกายน
ส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวบนเกาะบาหลี
และการสัญจรทางอากาศในพื้นที่
โดยทางการอินโดนีเซียยังคงจับตา
ดูความเคลื่อนไหวของภูเขาไฟลูกนี้ต่อไป
รวมทั้งยังคงคำสั่งอพยพประชาชน

เนื่องจากเกรงจะเกิดเหตุสกนาฏกรรมซ้ำรอย
กับการปะทุของภูเขาไฟเมื่อปี สองพัน
ที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตหลายร้อยคน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน